คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับพระบ้าง
คราวนี้มีทั้งพระจริงนะพระปลอมด้วย
อย่างพระจริงเนี่ยคือเขาก็บอกว่าเนี่ย
ที่จังหวัดเลยเนี่ยนะมีหลวงพี่คนหนึ่งบวชมานานเป็นสิบปีเลย
ไม่รู้นึกยังไงเปรี้ยวปากหรือยังไงไม่มีคนอยู่ที่วัด
กรึ๊บเหล้าขาวกระดกเหล้าขาวโอ้โหลิ้นเปรี้ยเมาแอเลยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ แจ้งเจ้า หน้าที่เนี่ยให้มา จัดการพา ไป ศึกนะคะคุณก็ บอกบอกตรงๆว่ากิน กิน หรือเปล่าคะ
โดยพระไกรวุฒิพรมรักษาอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งตอนที่ไปเจอเนี่ยนะโอ้ยอยู่ในอาการมืนเมาเลยค่ะ
พูดจาเนี่ยก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
ก็คุยกับตำรวจภูทรด่านซ้ายที่จังหวัดเลย
คือเท่าที่ตำรวจจับใจความได้เนี่ยนะก็บอกว่าบวชมานานสิบปี
ปกติจะจำพรรษาอยู่ที่วัดโพนศรี
แล้วก็แวะมาเที่ยววัดสว่างโพลานเมื่อวานนี้
แล้วตอนมาถึงที่วัดเนี่ยแหม่มันเปรี้ยวปาก
เนื่องจากบวชมานานอันนี้ท่านบอกนะ
แล้วก็เลยเออไม่มีใครอยู่ในวัด
เอาซะหน่อยละกันหยิบเหล้าขาวที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ย
ดื่มจนหมดขวดเลยค่ะจนชาวบ้านมาเห็น
แล้วก็เลยแจ้งตำรวจหลังจากนั้นค่ะ
พอตำรวจมาถึงปั๊บ ก็พาพระไกรวุฒิเนี่ย
ไปให้พระครูถาวรรัตนากรเจ้าคณะตำบลด่านซ้ายเนี่ยศึก
แต่ปรากฏว่าคือตอนศึกเสร็จแล้ว
ก็ไม่ได้มีเสื้อผ้าชุดใหม่มาสวมใส่หลังศึกค่ะ
ทำยังไงล่ะแต่ผู้สื่อข่าวเขาไปทำข่าวอยู่ไง
ผู้สื่อข่าวก็วุ่นวายเลยนะไปหาเสือยืด

อันนี้เป็นพระจริงแต่ทำผิดโดนจับศึก

เปรี้ยวปากทำไมท่านพกเตรียมไว้แล้วอะ

สะแก้วคราวนี้ค่ะเป็นพระปลอม
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองลงพื้นที่ไปที่วัดคลองยาง

คือได้รับแจ้งนะคะว่ามีชาวต่างชาติเนี่ยห่มจีวรแล้วก็มาขอจำวัดได้สามวัน
แต่เอ๊ะทำไมนะมีพฤติกรรมแปลก
ก็เลยคิดว่าใช่พระจริงหรือเปล่าเนี่ยเลยไปตรวจสอบ
ทีนี้พอขอตรวจสอบเอกสารนะคะ
ปรากฏว่าต่างชาติคนนี้คือนายซาซารี่เบคเกอร์อายุ สามสิบสอง ปี
เป็นชาวสัญชาติยูกันด้านะคะก็มีหนังสือเดินทางนะ
แต่พอตรวจดูไม่มีรอยตาประทับอนุญาตให้เข้ามาในไทย
แล้วก็ไม่เจอเอกสารการบวชเป็นพระ

เจ้าหน้าที่ก็เลยให้นายซาซารี่ถอดจีวอนออก
พอถอดออกปั๊บปรากฏว่าข้างในเนี่ยสวมกางเกงขาสั้น
ซึ่งมันผิดกฎของสงฆ์อยู่แล้วค่ะ
แล้วก็เบื้องต้นนายซาซารี่ก็อ้างบอกว่า
ผมเป็นนักเรียนศึกษาพระพุทธศาสนา

เข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่วันที่เก้ามกราคม

ก็จะสามารถอยู่ได้จนถึงเก้ามีนาคม
เลยมาแล้วใช่มันเลยมาแล้วไง
ก็เลยเอายังไงดียังไม่อยากกลับประเทศเลย

ทีนี้พอเจ้าหน้าที่รู้ก็ส่งคุมตัวไปดำเนินคดีนะคะ
ฐานเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ใน
กว่าที่ได้รับอนุญาต แล้วอีกอันหนึ่งต้องโดนด้วยนะ คือแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์โดนไปสองคดีนะคะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระสงฆ์